ถึงแม้ว่าวันสองวันวันนี้ฝนจะหายไปจากเมืองไทยหลายจุดหลายพื้นที่
ซึ่งแตกต่างไปจากช่วงต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์นะครับ
จากนี้จะเป็นอย่างไรฝนจะกลับมาตกอีกหรือเปล่า
จะเป็นช่วงไหนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
สังเกตว่ากลุ่มฝนมีการปกกลุ่มเมืองในของเราหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะช่วงที่พายุเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น
หลังจากพายุเข้าสู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะครับ
สังเกตดูกลุ่มฝนที่ปกคลุมเมืองไทยหนาๆเนี่ยนะครับได้มีการเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่อินเดียแทนนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีการก่อตัวของหย่อมฝนอยู่หนึ่งหย่อม
จึงทำให้เมืองไทยของเราช่วงวันพฤหัสศุกร์จนมาถึงวันนี้ฝนหายไป
หลังจากนี้ครับหนึ่งปัจจัยที่จะมาเพิ่มสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก่อตัวขึ้นแล้วนะครับนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่หลังจากนี้ก็จะพัฒนาความเร็วลมครับ
พอพัฒนาความระลมที่กำลังแรงพอเนี่ยนะครับจะดึงฝนจากอินเดียครับ
ข้ามภาคเหนือมายังบริเวณอ่าวตังเกียตรงนี้แหละครับก็จะทำให้มีฝนกลับมาตกเพิ่มเติมนะครับ
แต่ตอนนี้ครับอากาศเย็นมวลอากาศเย็นจากตอนบนสีฟ้าเนี่ยนะครับ
มีการแผลลงมาอยู่นะครับจึงทำให้แบบนี้เนี่ยนะครับ
อากาศในบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยค่อนข้างที่จะแดดแรงนะครับเพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งเหลือเกิน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราจะเป็นอย่างไร
ในแต่ละพื้นที่ฝนตกมากน้อยแค่ไหนนะครับจะสังเกตว่านี่คือในช่วงที่ผ่านมานะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างภาคเหนือนะครับจากการตรวจสอบโอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว
เพราะว่าเป็นจุดที่ฝนผ่านพอดีร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณทางตอนบนของภาคก็จะเป็นร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
ตกหนักบางแห่งส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็เน้นบริเวณพื้นที่ที่ติดกับชายฝั่งนะครับ
รวมไปถึงฝั่งพม่าก็จะมีฝนตกเยอะหน่อย ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะครับตกหนักบางแห่ง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนตกเยอะเช่นเดียวกันนะครับร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับโอกาสการเกิดฝนไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับแต่ก็มีบางจุดที่อาจจะมีฝนตกหนักเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะตอนบนของภาค
ส่วนฝั่งอันดามันครับจากการตรวจสอบก็พบว่าฝนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
เนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าก็เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ